นี้ไปดูเรื่องของราคาไข่ไก่กันหน่อยครับ
โอ้โหนี่เป็นเมนูพื้นฐานประจำบ้านเลยนะฮะ
คือต้องทานได้ตลอดและทุกเมนูก็อาจจะมีไข่ผสม
เอาง่ายกะเพราไข่ดาวกะเพราไข่เจียว

ใช่ครับ เป็นเมนู โปรตีนที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุด อืม

ที่ตลาดสดแม่กิมเฮงครับที่โคราช
พ่อค้าแม่ขาย แผงขายไข่เป็ดไข่ไก่
บ่นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าโอ้โหช่วงนี้
ราคาไข่มันแพงขึ้นก็เลยขายได้น้อยลง
ไข่ไก่หน้าฟาร์มเนี่ยปรับราคาขึ้นไปแล้วถึงหกครั้ง
ล่าสุดก็ปรับไปเมื่อ สิบห้า พฤษภาคม อันนี้ในพื้นที่เขาบอกนะครับ
ไข่ไก่คละหน้าฟาร์มราคาปรับขึ้นเป็นฟองละ สามบาทแปดสิบ
เฉลี่ยแล้วฟองละเกือบสี่บาทนะครับเนี่ย
ไข่เป็ดคละหน้าฟาร์มราคาปรับขึ้นมาเป็นฟองละโอ้โหห้าบาทสามสิบแน่

ตอนนี้ไข่ไก่ขาดแคลนนะไข่เป็ดก็น้อยลงด้วยขนาดก็ลดลงด้วย

ไข่เป็ดเนี่ยถ้าแพงขึ้นเมนูขนมหวานส่วนใหญ่ใช้ไข่เป็ดด้วยนะ
จริงๆ อีกหน่อยราคาขึ้นหรือเปล่าหรืออย่างไร
ไปกันต่อครับไปดูที่อุทัยธานีกันหน่อย
เจ้าของร้านเล็กไข่สดในอำเภอหนองฉาง
เขาบอกว่าตอนนี้ไข่เนี่ยแพงที่สุดเป็นประวัติการเลยนะ
ร้านปกติแล้วไข่ไก่เบอร์ศูนย์เนี่ยราคาสูงมาก
ตอนนี้ไม่รับมาจากหน้าฟาร์มแล้วเพราะว่าลูกค้าสู้ราคาไม่ไหว
ไข่เบอร์ใหญ่ไงเบอร์ศูนย์ใช่ไหมครับ
รับมาแล้วลูกค้าไม่ซื้ออ้าวเดี๋ยวไข่เน่าอีก
ชาวบ้านตอนนี้เขาก็ปรับวิธีการครับคือซื้อไข่น้อยลง

ตอนนี้ก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยแก้ปัญหาปากท้องของคนรากย่าหน่อย
จริงแล้วทุกชนชั้นทุกอาชีพ

คุณดูราคาสิแผงละร้อยกว่าร้อยกว่า

บางส่วนอาจจะมาจากผลกระทบช่วงหน้าร้อน

และบางช่วงช่วงนี้อาจจะเป็นการปลดแม่ไก่ไข่

ก็เลยทำให้เกิดมีช่วงหนึ่งที่ไข่อาจจะน้อยลงหรือขาดแคลน
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบและช่วยชาวบ้านหน่อยครับ
อย่างนี้เวลาไปสั่งอาหารตามสั่งสงสัยได้ไข่เล็กลงแน่

ใครเจอราคาปรับขึ้นแล้วส่งข้อความมาคุยกันได้ครับ อืมค่ะ